สุดสะอื้น รินน้ำตา ฟ้าร่ำไห้
ปริมหทัยทุกทเวศมิอาจถอน
หมู่ดาวเดือนมืดดับลับจากจร
ขอพนมกร ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ถึงแม้พวกเราชาวไทยจะมาจากประเทศที่เล็ก
แต่พวกเราโชคดีมาก ที่ได้เกิดมา
และมีชีวิตอยู่ในประเทศที่มีองค์พระมหากษัตริย์
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเป็นพระประมุข
ขอน้อมอภิวัน ราชาแห่งราชัน เสด็จสู่สวรรคาลัยสุดไกลฟ้า

ราษฎร์ปวงประชา
ร่วมใจไทย
ขอเป็นข้ารองพระบาท
ชาติไป

ไป
เราร่วงใจหัภัยราชวงประชา
ขอเป็นข้ารอพระบาททุกชาติไป
ขอเป็นข้ารอพระบาททุกชาติไป
ขอเป็นข้ารอพระบาททุกชาติไป

โปรดติดตามตอนต่อไป